หลังจากเมื่อวานนี้นี่ทางการกัมพูชานะคะก็มีการสั่งให้ทางด้านของเจ้าที่ของทางไทยของเราเนี่ยยุตินะคะการทำงานหรือว่าการค้นหา
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยมันมีความต่อเนื่องตรงที่ว่าทั้งญาติและครอบครัวของหลายคนที่จะเป็นทั้งผู้เสียชีวิตเองหรือยังเป็นกลุ่มคนสูญหายยังเดินทางนำเอกสารนะคะมาติดต่อทั้งขอรับศพบ้างแล้วก็มาติดตามความคืบหน้าว่าได้เจอตัวของครอบครัวเขาหรือยังนะคะ
โดยที่ศูนย์ประสานงานให้ความช่วยเหลือคนไทยผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้นะคะที่เหตุบ่อนคาสิโนนะคะที่ปอยเปตหน้าด่านพรมแดนคลองลึกที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ววันนี้ล่าสุดจริงๆก็มีประชาชนนะคะทั้งครอบครัวทั้งญาติเดินทางมาตามหาผู้สูญหายนะคะอย่างต่อเนื่องหลายคนนำหลักฐานมาติดต่อขอรับทรัพย์สินส่วนตัวของผู้เสียชีวิตจำนวนประมาณ
สักสิบกว่าราย ตอนนี้ก็ยังเหลือผู้สูญหายที่มีญาติมาแจ้งเอาไว้ที่ศูนย์เนี่ยอีกประมาณ สี่สิบเก้า รายที่ยังหาไม่พบนะคะ ทางด้านของผู้บังคับการชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ สิบสาม พันเอกอนุพงษ์มูลบรรจบค่ะ ท่านบอกแบบนี้ว่าก็อย่างที่เรารู้กันว่าเมื่อวานนี้ทางการกัมพูชาเนี่ยให้ชุดค้นหาเหยื่อไฟไหม้ ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยจากมูลนิธิต่างๆของไทยเราเนี่ยที่เข้าไปสนับสนุนการค้นหาให้ยุติการค้นหา แล้วก็ให้ถอนตัวไปเมื่อวานนี้ แล้วหลังจากนี้เนี่ยก็

ของกัมพูชา แต่ว่าบริเวณแถวๆด่านข้ามพรมแดนตรงจุดนั้น แล้วบางคนคือยังคงอยู่ระหว่างการค้นหานะฮะ เป็นเรื่องน่าเศร้ามากนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ ใช่ค่ะ